ร้องได้ให้ล้าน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

ร้อง
วินร้องได้ครับ

ร้องได้ให้ล้าน

แสดงว่า แหม

โหดแล้วก็หินจริงสำหรับเขาคนนี้
โอ้โหเพลงนี้แต่ละเพลงนี่

ของศิลปินที่คุณวิมชื่นชมนะครับ
คุณกุ้งนั่นเองคุณกุ้งสุธิราช

เป็นคนเขียนให้เป็นเพลงลูกทุ่งไพร้อ
เข้าทางลิเกของคุณกุ้งเลย
ก็เลยโด่งดังทันทีนะฮะ

คือคือว่าด้วยตัวผมเองอะ

ก็แบบคือยังขอเงินที่บ้านใช้

อยากจะหาเงินด้วยตัวผมเอง
เพราะว่ามันเหลืออีกสองตัวอย่างนี้

อีกแค่สองวิชานี่นะฮะอีกหกหน่วยกิจนี่เอง
เพื่อเอาแบบใบปริญญาตรีให้กับพ่อแม่
ก็คือไม่ต้องไปขอเงินเขาอะไรอย่างนี้
ไม่ค่อย คือแบบผมไม่เคยคิดว่าผมจะหาเงินได้ด้วยตัว
หมดแน่สองตัวนี้หมดแน่เอาให้ผ่านภาษาอังกฤษสองตัว จบปุ๊บ
เพราะว่าตอนแรกนี่คือผมก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะขอเงินที่บ้านมาลงเทอมสุดท้าย
ว่าขอสองตัวสุดท้ายถ้าไม่จบก็ไม่ขอแล้ว
โอ้ยจบสิอันนี้ได้แล้วนี่
ถ้าเกิดยังไงเนี่ยเรื่องการเรียนเนี่ยปรึกษาเป๊กกี้เลย
เรื่องการเรียนเนี่ยเป๊กกี้มีทุนให้
ตอนนี้เอาง่ายก่อนมีแน่แล้วสี่หมื่นบาทนี่พอแน่
ทำใจให้สบายมาฟังกันเลยต่อเลยบุกลุยกันเลย
เพลงที่ห้าแล้วเพลงที่ห้านี้มีมูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้า มาเลยครับ
ล่อใจไหมล่อใจไหมอินโทรมาล่อใจไหม
เครื่องดนตรีแล้วก็เขาเรียกว่าไอ้เสียงแบบนี้

มันเป็นคุ้นกับศิลปินที่เขาชอบใช้เครื่องดนตรี

ตอนนี้สถานการณ์ซุบซิบซุบซิบเอากันยังไงกันดี

เขาจะเล่นหรือเขาจะหยุด นะ ไม่น่าเล่นครับ ไม่น่าเล่น
ไม่น่าเล่น น้องวาวคะเป็นไงอะ
สถานการณ์ตกอยู่ในความน่าเป็นห่วงไหม

จะให้หยุด ใช่ เพราะมีสี่หมื่นแล้วค่าเทอมเนี่ยค่ะ
กำเงินไปมหาลัยดีกว่านะ

ครับก็อยากให้วิมหยุด
ผมคิดว่าสำหรับผมเองเพลงนี้ไม่คุ้นเลย
ครับแล้วก็เห็นน้ำตาของวิมแล้วเป็น
สู้จริงครับในวันนี้นะครับก็สำหรับผมเองก็หาเงินเรียนเองเหมือนกัน
ก็รู้สึกถึงว่าทำไมถึงดีใจกับเงินสี่หมื่นนี้
ผมว่าก็อยากเอาเงินสี่หมื่นนี้กลับบ้านไปดีกว่าครับ

เพลงที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
วินจะเล่นหรือจะหยุดครับ
หยุด

หยุดครับ
แมนแมนแมนแมนแมน
หยุดไม่เสียหายอะไรนะครับ
ถึงแม้ว่าในกองทัพในการรบ

เก็บกำลังเหล่าทหารของเราไว้
เตรียมเพื่อไปสู้ใหม่ดีกว่า
วันนี้อย่างที่บอกเป็นนักรบอย่างภาคภูมิจริง
สนามรบของเขานั่นโอ้โหขวากหนามเยอะมากนะคะ

เขาอาจจะได้กลับมารายการของเราอีกนะฮะ

เอาละครับถ้าเรียนจบแล้ว

ก็ทำงานตามที่ยังผมยังรักอยู่

ก็มี รับงานใน

ก็บางทีก็อาจจะมีไปอีเวนต์กับเขาบ้าง

ชีวิตเกิดมาเพื่อฝ่าฟันกับอุปสรรคค่ะ
เพียงแต่ว่าของวิมของพี่ของคุณป่านุ่ม

ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นี่
นี่นะเราก็ส่งแขกไปสู่ฝั่งฝันไปแล้วสองคนนะครับ
เราส่งไปได้แสนหนึ่ง

ด้านล่างเหมือนกันนะฮะที่รออยู่ตรงนี้
ขึ้นมาเลยใช้สมาธิดีมาเอาตังค์ไปให้ได้
อยากแจกทุกคนเลยคุณป่าเขาใจดีจริง

ตอนนี้มาถึงทางด้านล่างกันแล้วนะฮะ

มีไหมคะดู จากรูปการ ดูจากรูปการอยากจะขึ้นมา ร้อนเงินดู จากรูปการ

มันมีประจุไฟฟ้า
แล้วเนี่ยบางรายยังมีอาการเรียกว่าชักกระตุก นี่ก็เป็น

อะไรฮะ อันนี้คืออะไรคะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง ชักหน้าไม่ถึงหลัง อันนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังมนุษย์เงินเดือนบางคนไปรับเงินเดือนนึกว่าตังทอน นะคะเงินเงินทองทองเนี่ยต้องบริหารให้ดี มีมีแล้วต้องรีบใช้เดี๋ยวมันเน่าเสีย เอาละครับไม่รู้ล่ะใครจะร้อนอะไรยังไง จ้านะคะ
แต่คุณต้องทำตามกฎิกาให้ได้ก็คือกดปุ่มไฟให้ได้ก่อนนะครับ
แล้วก็ตอบชื่อเพลงมานะครับถ้าตอบถูกมีสิทธิ์ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านบนนี้เลย
ไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นคุณหนุ่ยเองที่เพิ่งเข้ามานะครับ
ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมดทุกคน ตอบผิดไม่ต้องกังวลนะคะ
ไว้รอเล่นรอบใหม่ได้นะคะไม่ตกรอบนะคะกดได้เลยค่ะ
พร้อมนะครับคุณหนุ่ยคุณวาวคุณเนสนะครับคุณตั้มและคุณวสุ
ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์คัดเลือกนะครับ มาเลยครับ

ก็ดอกนีออนบานคำ กดแล้ว ใจร้ายอะ ใจร้ายใจร้ายใจไม่ทันอะกดไม่ทัน

เดี๋ยวไปเต้นที่บ้านได้เดี๋ยวซื้อเพลงนี้เปิดให้ฟังเลย
เขาต้องรีบกดสิเพราะว่าเขาจะได้ขึ้นมาร้อน

อะกดได้คนแรกเลย

ดึกแล้วยังไม่นอน
ก็ดอ
นี่ออดบานค่ะ
ช่วงก้อดอกเนี่ยให้มันสั้นหน่อยก็ได้

นะฮะเนสจะได้ตอบต่อเลยนะฮะ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ถ้าพร้อมแล้วฟังกันเลยค่ะสิบเพลงรวด ยังสิครับ มาเพลงแรกกันเลย น้องเป็นสาว
อ้อหุ่นห้างก็เหมาะเบามาเกาะมาต่อ

ร้อง